ที่ฝนร้องไห้เพิ่งหยุด เพราะแบบ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เราทำตามกฎทุกอย่างเลย คือเราไม่ได้ปรับเขากระทะดำอะ
คือถ้าเกิดเราปรับเขากระทะดำอะ วันหนึ่งลูกค้าห้าสิบโต๊ะแน่นอนค่ะ
โดนปรับทุกโต๊ะ เพราะว่าสูตรหมูของทางร้านที่หมักอะ
มันมีน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลถ้าโดนความร้อนอะ
มันจะดำอยู่แล้วถูกไหม แต่ที่ปรับคือปรับกระทะน้ำแห้ง
คืออยากให้ทุกคนฟังในมุมของร้านบ้าง และรูปที่เขาลงอะ
เป็นรูปหลังจากน้องเติมน้ำซุป อันนี้กระทะไหม้น้ำในหม้อแห้ง
โดนปรับร้อยหนึ่งค่ะ หมายถึงถ้ากินแล้วจะเช็คบิน
แล้วกระทะเป็นแบบนี้โดนปรับเหรอ ใช่กระทะน้ำแห้งปรับหนึ่งร้อยบาท
แล้วนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ย
คือระหว่างทานเนี่ยมันก็จะมีแหละที่ลูกค้าเรียกให้พนักงาน
มาเปลี่ยนกระทะให้หรือมาเติมน้ำให้ อ๋อแต่นี่คือ ค่ะ
เหมือนย่างไปเรื่อย แล้วน้ำก็แห้งลงไปเรื่อย อ่า
แต่ก็ยังย่างต่อจนมันไหม้แบบนี้ โอ้ ใช่คือเขาเอามาโพสต์นะ
เล่าประสบการณ์ไม่ค่อยน่าเลิฟไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่
กินหมูกระทะมาหลายร้านไม่เคยโดนปรับวันนี้เจอข้อหา
กระทะดำขำไม่ออกน้องพนักงานมาเก็บตังค์เลยนะ
เขาเขาบอกว่าพอบอกราคาเสร็จแล้วน้องก็บอกว่าโต้พี่มีค่าปรับร้อยบาทนะคะ
เฮ้ยค่าอะไรอะน้องทำไมโต๊ะพี่มีค่าปรับด้วย
พี่ไม่ได้กินเหลืออาหารนะนอกจากมันหมูเนี่ย
มันหมูที่อยู่บนกระทะแล้วคุณผู้ชมดูบินเห็นไหม
ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ปรับค่ากระทะบวกหนึ่งร้อย
จาก สี่ร้อยแปดสิบสอง บวกไปอีกร้อยหนึ่งเป็น ห้าร้อยแปดสิบสอง เนี่ย
น้องพนักงานเขาบอกค่ากระทะดำค่ะ หรือไม่ไม่ใช่แค่กระทะดำ
ทำกระทะเขาชำรุดหรือเปล่ารั่วเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เปล่า
คือทางฝั่งลูกค้าลูกค้าเขาก็บอกไงเรื่องกระทะดำว่า
อ้าวกระทะก็ดำแบบนี้ทุกที่นี่นะพี่ไม่เห็นเคยโดนปรับเลย
น้องพนักงานชี้ให้อ่านป้ายแล้วป้ายมันเขียนอย่างนี้
แต่เอ๊ะพี่เบิร์ตมันเกี่ยวมันใช่อันเดียวกันใช่ไหม
เขาเขียนที่ป้ายว่ากระทะน้ำแห้งปรับหนึ่งร้อย
แต่อันนั้นน่ะคือมันแบบมันดำ
ไม่รู้ว่ามัน ก็แห้งจนดำป่ะ
แห้งจนจนมันไหม้ไหม้จนมันดำป่ะ
แต่ทีนี้คือเขาบอกว่างั้นถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยละกัน
กติกาการกินหมูกระทะอ๋อห้ามกระทะน้ำแห้ง
จะได้จำเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วบอกด้วยนะที่ไหนที่ไหน
พิกัดคือบอกว่าอยู่ที่หัวหินที่ประจวบโอ้ยพอ
เรื่องแชร์ไปคนมาคอมเมนต์เพียบไม่เห็นด้วยกับค่าปรับหรอก
เอ้าแล้วจะทำยังไงอะการกินหมูกระทะแบบนี้
จะไม่ให้กระทะดำอะเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
คุณฝนต้องอัดคลิปชี้แจงนะเจ้าของร้านเขาบอกนะว่า
ลูกค้าบางคนปล่อยให้กระทะแห้งพอไหม้ดำแล้วควันมันจะขึ้นเหม็นทั้งร้าน

คือคือเขาเขาอยากให้ เออ เทน้ำไปเถอะ น้ำอะไรก็อ่าสมมติ
เพราะว่านอกจากล้างออกยากแล้วบางทีมันทำให้กระทะทะลุไง
แต่ทีนี้คุณฝนเจ้าของร้านไปคุยกับลูกค้าต่อหน้าตำรวจแล้วนะ

ตอนนี้ลูกค้าลบโพสต์ที่ตำหนิร้านออกแล้ว
เจ้าของร้านหมูทะก็เลยอยากบอกกับชาวเน็ต
ถ้าเกิดว่าด่ามาแบบไม่ดูอะไรเลยนะ

เพราะฉันเคลียร์กับลูกค้าคนนั้นแล้ว